อยู่ในโรงพยาบาลทหารนานเกือบ ห้า ปี
หลังจากที่สารสูงสุดพิพากษายกฟ้องในข้อหาทุจริต

ได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลทหารในเมืองเกซอน
ซึ่งเธอถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดังกล่าว

ผู้พิพากษาสารสูงสุดของฟิลิปปินส
ตัดสินใจยกฟ้องนางอาโรโยในข้อหาทุจริต
ซึ่งรวมถึงข้อหาใช้เงินกองทุนสลากกินแบ่ง
สำหรับการกุศลกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทไปในทางที่ผิด

แต่ว่าการปล่อยตัวล่าช้ามา สอง วัน
จากขั้นตอนของกระบวนการต่าง

เคลื่อนออกมาที่บริเวณหน้าประตูโรงพยาบาล
มีผู้สนับสนุนบางส่วนของเธอมาชุมนุมให้กำลังใจ
แต่ว่าสื่อท้องถิ่นไม่สามารถบันทึกภาพ
ของนางอาโรโยได้เนื่องจากกระจกรถติดฟิล์มทึบ
อดีตประธานาธิบดีหญิงของฟิลิปปินส์อายุ หกสิบเก้า ปี
ซึ่งป่วยด้วยโรคกระดูกคอถูกควบคุมตัวในข้อหาโกงการเลือกตั้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพียง หนึ่ง ปีหลังจากลงจากตำแหน่ง
แต่ก็ได้รับการประกันตัวออกไป
แต่ภายหลังก็ถูกตั้งข้อหาทุจริตเงินกองทุนสลากกินแบ่ง
และทำให้เธอต้องถูกควบคุมตัวอีกครั้ง
และถึงแม้จะถูกควบคุมตัวนางอาโรโยก็สามารถเอาชนะการเลือกตั้ง

ทำให้เธอกลับมาเป็นสมาชิกรัฐสภาอีกครั้ง
ควบคุมตัวนางโอโรโยเกิดขึ้นในสมัยของอดีต
ประธานธิบดีเบนิกโนนอยนอยอาควิโน
ซึ่งกล่าวหาว่าเธอทุจริตและปกครองผิดพลาด
ขณะที่ประธานพิธีคนปัจจุบันคือนายโรดิโก ดูเตอร์เต้
มีจุดยืนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
โดยระบุว่าข้อกล่าวหาทุจริตต่อนางอาโรโย

และก่อนหน้านี้นายดูเตอร์เต้เคยเสนออภัยโทษ

แต่ว่านางอาโรโยยืนยันที่จะสู้คดี
ขณะที่ทนายของนางอาโรโยเผยว่าอดีตผู้นำหญิงฟิลิปปินส์
จะเดินทางไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ